เมื่อวานนี้มันเกิดดราม่าในโลกโซเชียลแฮสแท็ก
สิวน้ำปลาปลาอยู่หน้าคุณก็ใสไม่มีสิว
แต่ว่าคือคนก็สงสัยน้ำปลาปลามันมีแบคทีเรียทำให้เป็นสิวจริงหรือเปล่า
คือเขามีเจ้าของผลิตภัณฑ์เช็ดหน้ายี่ห้อหนึ่ง ค่ะ เขาก็ไปโพสต์เหมือนขายของอะฮะ
ว่าน้ำปลาปลามันมีแบคทีเรียนะมันเป็นสาเหตุทำให้เกิดสิวเรื้อรัง
เราไม่ควรมองข้ามเพราะเรามองไม่เห็นถ้าเกิดใช้ของเขาเช็ดหน้าแล้วเนี่ย
มันจะไม่เป็นสิวแล้วก็แฮสแท็กว่าสิวน้ำปลาปลาโอ้โหคนก็ก็พยายามหาคำตอบว่า
จริงหรือเปล่า คือรู้มาว่าถ้าน้ำไม่สะอาดมันเป็นได้แน่นอน ใช่
แต่น้ำปลาปลาเนี่ยไม่รู้ตอบไม่ได้ ก็ทุกบ้านใช้อะเออเออนะฮะ
เราก็ใช้น้ำปลาปลาล้างหน้ากันนะ แล้วต้องใช้น้ำอะไรน้ำแร่เหรอคะ นั่นสิ
หรือยังไงนะฮะก็เป็นประโยชน์ของการโฆษณาของผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้ายี่ห้อหนึ่งครับ
ที่มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าน้ำประปามีแบคทีเรียสาเหตุสิวเรื้อรังที่เรามองข้าม
หน้าใสด้วยการเช็ดจุดจุดหลังการล้างหน้าไอ้จุดจุดนี่คือยี่ห้อของเขานะฮะ
แล้วติดแฮสแท็กว่าสิวน้ำปลาปลาหลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ถูกเผยแพร่ไป
โอ้โหคนในสังคมออนไลน์ก็คืองงแล้วก็อยากหาคำตอบ
หลายคนที่เห็นโฆษณานี้ออกมาทวิตข้อความต่อกันหลากหลายความเห็น
หนึ่งในนั้นก็มีโพสต์เขาบอกว่าเขาเคยฝึกงานในแล็บวิเคราะห์คุณภาพน้ำปลาปลา
ย้ำว่ามีการตรวจสอบคุณภาพทุกสองชั่วโมง
เพราะกระบวนการผลิตใช้เวลาประมาณนั้นนะฮะ
ช่วงไหนที่น้ำดิบมีแบคทีเรียเยอะก็ต้องตรวจสอบอย่างใกล้ชิดตลอด
ทีนี้เรื่องมันร้อนไปถึงการประปาไง

ฉันขอเถียงนะน้ำบาดานหน้าแหกจริงแต่น้ำปลาปลาใช้แล้วสิวหายนะ

การประปานครหลวงเขาเห็นเหมือนกันเขาก็เลยต้องมาชี้แจง
หน่วยงานที่ดูแลเรื่องของน้ำปลาปลาโดยตรงก็คือการประปานครหลวงออกมาชี้แจงว่า
การประปานครหลวงขอผลทดสอบทางการแพทย์ของคุณหน่อย
คนที่โพสต์เนี่ยของยี่ห้อนี้ที่บอกว่าน้ำปลาปลาเนี่ยมีแบคทีเรีย
แล้วเป็นสาเหตุทำให้เกิดสิวถ้าคุณเนี่ยไม่มีผลทดสอบทางการแพทย์
มายืนยันอย่างเป็นทางการ การประปานครหลวงจะดำเนินการทางกฎหมาย
ต่อไปกับคนที่เป็นเจ้าของโพสต์แล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
ก็คือจะฟ้องนั่นแหละ ฟ้องเลยนะต่อมาการประปานครหลวงออกมาโพสต์อีก
ในทวิตเตอร์อีกว่า กรณีแฮชแท็กสิวน้ำประปากปนขออนุญาตให้ข้อมูลดังนี้
ตรวจสอบคุณภาพน้ำที่มีประสิทธิภาพทุกขั้นตอน
ขอยืนยันว่าไม่มีเชื้อแบคทีเรียในระบบของการผลิตสูบส่งสูบจ่ายน้ำ
ตลอดจนในท่อประปาอย่างแน่นอนแต่ก็เน้นย้ำว่า
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยควรจะดูแลระบบประปาภายในบ้าน
คือท่อน้ำคุณเองสะอาดหรือเปล่าก็ไปดูนะครับ
พอมันเกิดการวิภาควิจารณ์เยอะแยะมากมาย
มีการขู่ฟ้องร้องจากการประปาด้วย
นี่แหละผลิตภัณฑ์ล่าสุดออกมาโพสต์แล้ว

เพียงแต่อยากจะบอกให้ผู้บริโภคระวังว่า
แบคทีเรียอาจจะเติบโตตามท่อน้ำที่มีอายุการใช้งานนาน
จนทำให้ผู้ใช้น้ำเกิดเป็นซิลได้
แต่ว่าการโฆษณาของคุณมันไม่เคลียร์ไง
คุณไปแฮสแท็กว่าสิวน้ำปลาปลาคนก็เข้าใจว่าเอาน้ำปลาปลาล้างหน้ามันเป็นสิว
ถ้าเกิดว่าคุณจะขายของว่าระวังท่ออะไรก็ว่าไปก็ขยายความหน่อยนะฮะ
คือเวลาจะโฆษณาอะไรเนี่ยเข้าใจนะว่าต้องใช้ประโยคให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเอ๊ะหรือว้าวให้คนรู้

แต่ต้องระวังนะคะมันจะกลายเป็นการกล่าวหาคนอื่นนี่คือคุณกำลังกล่าวหาการประปานครหลวงไง
เขาถึงได้ต้องออกมาชี้แจงถึงจุดยืนแล้วก็เรื่องของคุณภาพในการทำงานของเขา
ต้องระมัดระวังมากมากนะคะอืม